คุณผู้ชมกลับมาดูเรื่องของกองทัพอากาศนะครับ

แล้วก็มีการเรียกกำลังพลสำรองนะครับ

มันไม่ใช่เรื่องของการบินเครื่องบินธรรมดาว่ายากแล้วใช่ไหมน้ำแข็ง
เรื่องของการต้องรู้สถานการณ์เรื่องของน่านฟ้า
เรื่องการติดต่อประสานงานเป็นเรื่องสำคัญครับ
ออกเดินทางจากท่ากาศยานทหารกองบินหกกองทัพอากาศ
เวลาเที่ยงคืนครึ่งที่ผ่านมาครับเพื่อไปรับคนไทยในอิสราเอลกลับมา
ภารกิจนี้นะครับกองทัพอากาศคาดว่าจะใช้เวลาเดินทางทั้งขาไปขากลับนะครับ
ประมาณ สิบสอง ชั่วโมงครึ่ง แล้วก็จะมาถึงไทยช่วงเช้ามืดของวันที่ สิบหก ตุลาคมก็วันจันทร์แหละนะ
วันพรุ่งนี้แหละครับพลอากาศเอกพันธ์ภักดีพัฒนากุลผู้บัญชาการทหารอากาศ
ยังมีเครื่องบินของการบินไทยอีกลำที่จะขึ้นบินไปรับคนไทยในอิสราเอล
ซึ่งกองทัพได้เตรียมนักบินที่มีประสบการณ์จากการบินไทยนะครับจากการบิน
มาร่วมบินในครั้งนี้ด้วยเนื่องจากสถานการณ์ยังรุนแรงและเสี่ยงอันตราย
การเดินทางไปรับคนไทยรอบนี้นะครับมีผู้แทนจากกองทัพอากาศ
กระทรวงการต่างประเทศและกระทรวงแรงงานไปด้วยเลยนะครับ
คือนี่คือเชิงลุกแล้วล่ะเชิงลุกหลังจากตั้งไข่ได้แล้วนะครับ ค่ะ
รับสถานการณ์ได้แล้วไปไปด้วยทำไมอะไปคัดกรองตั้งแต่ที่นู่นเลยคุณผู้ชมน้ำแข็ง
คัดกรองนะครับแล้วก็แยกคนเจ็บนะคนป่วยคัดกรองสุขภาพจิต
พอถึงไทยแล้วทุกอย่างลงทะเบียนแล้วคัดกรองแล้วถึงมาเซ็นชื่อ
รับเงินแล้วก็ จะได้กลับบ้านกันไง เออนะครับไปพักผ่อนทั้งกายทั้งใจครับ ค่ะ ใช่
ทีนี้ก็ต้องดูแหละพี่เบิร์ตเมื่อกี้เรา รายงานใช่ไหมว่า ฮะ
กลุ่มที่มาถึงกลุ่มวันนี้เก้าสิบคนมาถึงเรียบร้อยแล้ว
จริงคุยกับแซคนัทวินเนี่ยนะคะผู้สื่อข่าวของเราเพราะว่าไปรออยู่ที่อุตภัว
รายงานตั้งแต่ค่ำเมื่อวานกลางคืนจนกระทั่งเช้ามืดมาก็ยังเห็นข้อความของแซะ
ถูกต้องเมื่อเช้าแซคบอกตอนตีห้าบอกว่าเนี่ยพี่เครื่องน่าจะลงตอนประมาณตีห้าครึ่ง
และตอนนี้บรรยากาศที่นั่นเป็นยังไงรวมถึงข้าวมื้อแรกที่แรงงานไทยทั้ง เก้าสิบ คนได้กิน
เหยียบผืนแผ่นดินไทยคืออะไรติดตามได้นะคะ
เชิญค่ะคุณแซคค่ะ เชิญครับ
คนไทยทั้ง เก้าสิบ คนเดินทางกลับมาจากอิสราเอล

รวมถึงจากทางด้านหน่วยงานจากกระทรวงการต่างประเทศ
กรมจัดหาแรงงานแล้วก็ทางด้านหน่วยงานสาธารณสุข
กำลังเป็นการคัดกรองอยู่ที่บริเวณข้างในนะครับ
ซึ่งบรรยากาศตอนนี้คุณผู้ชมครับบริเวณด้านหน้าเกตประตู
ของผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศนะครับ

โดยทางด้านกองทัพเรือนะครับมีการเตรียมข้าวมื้อแรกในประเทศไทย
ต้อนรับ เก้าสิบ แรงงานที่เดินทางมานะครับ
โดยเป็นเมนูผัดกระเพราไก่ไข่ดาวแล้วก็ไก่ทอด

ส่วนน้ำดื่มเป็นน้ำดื่มจากกรมวิทยาศาสตร์ทหารเรือที่ผลิตนะครับ
แล้วก็นำเมนูชุดอาหารใส่ถุงแยกเป็นชุด
เพื่อมอบให้กับคนไทยทั้ง เก้าสิบ คนที่เดินทางมาครับ
มีสายการบินไฟดูไบที่บินตรงจากเมืองดูไบ

ลงที่สนามบินอุตภัวทุกวันคุณผู้ชม
โดยเป็นการเดินทางวันละหนึ่งเที่ยวบินนะครับ

ตามที่รัฐบาลได้สั่งการให้กระทรวงการต่างประเทศ
กระทรวงคมนาคมแล้วก็กระทรวงกลาโหมได้ประสานงานนะครับ
โดยเป็นเที่ยวบินที่นำคนไทยจากอิสราเอลนะครับ
เดินทางมาแล้วก็มีการเปลี่ยนเครื่องที่ดูไบจากนั้นบินกลับมาที่
ประเทศไทยนะครับ โดยบริเวณข้างในรองอธิบดีกรมจัดหางานนะครับ รวมทั้งหัวหน้าส่วนราชการต่างๆ ในจังหวัดระยองนะครับ รวมไปถึงอาทิผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระยอง แล้วก็ทางด้านตรวจคนเข้าเมืองสาธารณสุขจังหวัดระยอง อยู่บริเวณข้างในนะครับ เพื่อเตรียมต้อนรับคนไทยทั้ง เก้าสิบ คนที่เดินทางกลับจากอิสราเอล

ซึ่งตอนนี้จอดที่อยู่บริเวณด้านหน้าของสนามบินอุตภเปา

เขตวังทองหลางกรุงเทพมหานครครับคุณผู้ชมครับ

ใน เก้าสิบ คนของคนไทยที่เดินทางกลับจากอิสราเอล
แล้วก็มีเสียงระเบิดดังขึ้นนะครับตนเนี่ยโดนสะเก็ดระเบิดทำให้ต้องเข้าหนีไปหลบอยู่ในบังเกอร์
แล้วก็ได้รับอันตรายโดยเพื่อนในแคมป์คนงานต่างก็วิ่งหนีเอาตัวรอดแล้วก็วิ่งเข้าป่ากันด้วย
ยืนยันนะครับว่าไม่กลับไปที่อิสราเอลอีกแล้วครับ

ไม่เอาแล้วแล้ว อันนี้เราโดนอะไรมา โชคดีครับอยู่เมืองไหนนะ ตอนที่เราโดนมันโดนยังไงพี่เล่าให้ฟังหน่อย ก็ตอนเช้าก็ตอนมันเช้าตอนเช้า ที่เจ็ด อืม อ๋อตั้งแต่วันที่เจ็ดเลย
ใช่ไหมครับ มีคนโดนสะเก็ดระเบิดอีกเยอะไหมพี่ที่นู่น น่าจะหลาย
คนอยู่ครับแต่ก็ไม่รู้ว่าโดนใครบ้าง ตอนนั้นเราทำอะไรยังไงอยู่คะถึง ตอนนั้นหลบกล้องครับกำลังนอนอยู่ห้องครับตอนเช้ายังยังไม่ตื่นครับประมาณหกโมง ตำรวจก็เสียงไซเรนมาตำรวจก็ลงเลยครับวิ่งวิ่งไปที่รถไฟไม่ทันเลยครับ อืม รวมถึงต้องติดตามนะครับว่าเที่ยวบินที่จะเดินทางมาที่สนามบิน
ตะเภาในช่วงของวันต่อๆไปนะครับจะนำคนไทยกลับมาอีกจำนวนเท่าไหร่ ซึ่งถือว่าครั้งนี้นะครับเป็นครั้งแรกที่นำคนไทยกลับมาจากอิ

เพราะว่าเราตามก่อนหน้านี้ก็จะเป็นหลักแบบสิบห้าคนสิบเก้าคน
รอบนี้ถือว่าเป็นล็อตใหญ่พอสมควรนะพี่เบิร์ต
ใช่คุณผู้ชมครับเรื่องของการจะกลับไปทำงานอิสราเอลอีกไหมเนี่ย
ใครกลับมาเราถามนะ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่ไปแล้ว
นะครับแล้วก็สองเปอร์เซ็นต์คิดดูก่อนนะครับ
อีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็รอดูสถานการณ์นะครับ
นี่คือความรู้สึกของคนไทยที่กลับมาจากอิสราเอลนะครับ
แต่เดี๋ยวเรายังมีความเคลื่อนไหวแล้วก็สถานการณ์ให้ได้ติดตามด้วย
ใช่รวมถึงข่าวอื่นเดี๋ยวเราก็สลับเล่าให้คุณผู้ชมฟังด้วยเหมือนกันนะคะ